ดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กอายุสิบสามปี
อาการคล้ายเหมือนมีวิญญาณของคนที่สูงอายุแฝงร่างหรือสิงร่าง
นี่ฮะทางครอบครัวก็เลยต้องวอนหมอปลามาช่วยหน่อยครับ
ใครไปก็ไม่รู้ แล้วพูดแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะ แล้วพูดอยู่คนเดียว
น้องใบตองนะนี่เป็นช่วงหนึ่งภาพหนึ่งคลิปหนึ่งที่
ทางครอบครัวเขาถ่ายเอาไว้กับอาการประหลาดแบบนี้อย่างที่ผมบอก
เด็กอายุสิบสามเนี่ยแล้วยังมีอีกช่วงนึงนี่เดินอย่างนี้เลยเนี่ยเหมือนคนแก่
เราก็ลงพื้นที่ไปนะฮะเพื่อไปเจอกับน้องเขา
อายุสิบสามปีเองนี่อาการต่างเราขึ้นให้ดู
ลักษณะเป็นแบบนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วนะครับ
ก็ยังได้เจอกับน้องเขาในอาการแบบนี้เลย
นี่คุณติกระโดดอีกแล้ว
คุณตินักข่าวชื่อดังของไทยรัฐทีวี
คุณตินี่นะฉายานะที่ถือไมค์
นักข่าวสัมภเวษีไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่เลย
นักข่าวนักล่าสัมภเวษี
ขอขออภัยผมตกคำว่านักล่าไป
นักข่าวนักล่าสัมภเวษีของเรา
ลงพื้นที่ไปเจอกับน้องเขาอาการอย่างนี้เลย
ไม่แน่ใจว่าเหนื่อยหรือว่ายังมีอาการวิญญาณแฝงร่างอยู่หรือเปล่า
นักข่าวของเราก็ถามไปถามเลยนี่ใช่น้องนัทหรือไม่

ตัวน้องนัทพูดบอกว่านี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
แล้วก็บอกว่าตัวเขาตอนนี้เป็นนางไม้
ฟังแล้วก็แปลกเหมือนกันแล้วทำไมถึงมาเข้าวิญญาณนางไม้ถึงมาแฝงร่างเด็กคนนี้
เขาบอกว่าน้องนัทผิดคำสัญญาสัญญาอะไรไว้ไปลองฟังฮะ
เอาถือถือ ไม้ใกล้ๆเลยแล้วเสียบเข้าเฟรมได้เลย ไม้ท้ายเขา ปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวก็ออกไปเป็นก็พักพัก ให้เขาถ่าย อันนี้ รู้ไหมหนู เจ้าแม่ อะไรนะ เจ้าชื่ออะไรเนี่ย เจ้าชื่ออะไร เจ้าแม่ หื
ไม่มีชื่อ ทำไมต้องมาทำแบบนี้กับน้องอะเจ้าแม่
ทำผิดมาก น้องทำอะไรผิดเจ้าแม่
น้องผิดคำพูดโกหก โกหกเรื่องอะไรครับเจ้าแม่
ก็ก็หอก ไม่ทำตาม ดนตรีค่ะ ใช่ใช่ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อน หกเรื่องอะไรจ๊ะ ตามเรื่องอะไรจ๊ะ ดนตรี ก่อนปล่อย
เจ้าแม่อยู่ในสมัยสมัยไหนเนี่ย อันนี้คือ เขาจะไม่จำเขาจำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้โห ต้องบอกว่าคุณตินักข่าวของเราเก่งนะ คุยกับวิญญาณรู้เรื่องอะ ใช่ ใช่
เนี่ยถามเจ้าแม่นี่เจ้ามาจากไหนเจ้าชื่ออะไรอยู่ในยุคไหนสมัยไหน
คุณติอันนี้ผมพูดจริงนะเหมือนแกมีสัมผัสวิเศษแกเหมือนคุยกับวิญญาณได้
ทุกวันนี้ไม่คุยกับคนแล้วนะครับ อ้าวนี่ฉันเห็นวันก่อนเขาคุยกับคุณ
อ๋อใช่คุยกับวิญญาณผม จะบ้าเหรอ เออใช่ดิฉันก็ว่างั้นแหละ คุยกับคุณรู้เรื่องคนเดียว
แต่เรื่องของเรื่องคุณติแกชอบไปทำข่าวแบบนี้แล้วนั่งคุยกับน้องเขาอย่างเดียวไม่พอไปพูดคุยกับญาติญาติด้วยดีกว่า
เช่าบ้านหลังหนึ่งกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็น้องอยู่มาวันหนึ่งเวลาสี่ทุ่มในวันนั้นน้องนัทตอนนั้นยังไม่นอน
แล้วไปสังเกตเห็นผู้หญิงผมยาวปะบาดสวมชุดขาวเดินอยู่แถว บริเวณหน้าต่าง

ส่งเสียงร้องดังเลยโอ้โหแม่ก็งงดิร้องอะไรอะ
ก็เลยเดินมาดูแล้วก็พาน้องนัทแล้วก็น้องชายของน้องนัท
ไปนอนอีกห้องหนึ่งที่ห้องของแม่
พ่อก็ถามน้องนัทอะเนาะเอ๊ะทำไมนัทยังไม่นอนล่ะลูกเอ้ย
จังหวะนั้นโอ้โหนี่น้องนัททำตาถลนใส่ตาโตอย่างในภาพนี้เลย เฮ้ย
ในภาพนี้ตาแทบจะถลนออกมาแล้วนะ อย่างนั้นครับคุณผู้ชม
แล้วตัวน้องชายของน้องนัทก็มีอาการด้วยนะน้องใบตอง
อารมณ์เหมือนประมาณว่ารู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วเหมือนมีอะไรบางอย่าง
อยู่ที่ข้างหูพ่อแม่ไม่ค่อยจะสบายใจแล้ว
ร้อนหนาวใช่ไหมอย่างแรกต้องทำไงพาไปหาหมอก่อน
พาไปหาหมอแบบว่ารักษาแบบแผนปัจจุบันนะ แล้วส่วนอีกวันก็ไปหาหมอผีในหมู่บ้านนี่
เรื่องของเรื่องนะหมอผีในหมู่บ้านบอกว่า
นี่เด็กสองคนโดยเฉพาะน้องนัทไปผิดคำสัญญาไว้หรือเปล่า

ไปสัญญาว่าจะเล่นดนตรงเล่นดนตรี

ไปเรียนภาระไงเขาชอบเล่นกีฬา

เรื่องของเรื่องน้องเนี่ยนะนะเขาชอบที่จะเล่นดนตรีแต่ยังไม่ทันได้เล่นเลยไง
เหมือนกับว่านางไม้มาทวงสัญญา
ต้องบอกว่าเจ้าแม่เนี่ยใจร้อนไปหน่อย
พ่อก็คิดไปหลากหลายดีว่าลูกเป็นอะไรกันแน่
ตัวคุณพ่อนะฮะนายนพดลหนูฉิม
ก็บอกว่าตอนแรกคิดนะไม่ได้คิดเรื่องความเชื่อนะ
แต่คิดเรื่องว่าลูกติดยาหรือเปล่า

ก็เลยรีบพาไปตรวจก็ไม่พบนะ
ไม่พบสิ่งผิดปกติไม่ได้พบสารเสพติดแต่อย่างใด

หมอแผนปัจจุบันเขาบอกว่าลูกน้องนัทเนี่ยอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
เฮ้ย แต่โรคซึมเศร้านี่คือจะกระโดดโลดเต้นแบบนี้เหรอ เออมันเป็นไปได้นะ
เออนั่นน่ะดีน้องไม่ตองคุณก็มีเหตุผล

อย่างนี้ญาติเขามีความเชื่อใช่ไหมล่ะ

หมอผีบอกว่าตอนนี้นางไม้หรือเจ้าแม่อะไรบางอย่างเนี่ยมาอยู่ด้วยแล้ว
ดิฉันว่าพาไปหาหมอจิตแพทย์ด้วยดีไหม
เออถ้าอย่างนั้นน่าจะช่วยนะทำให้แบบจิตใจมันดีขึ้นจะได้รักษาให้ถูกทาง
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาซื้อรูปปั้นนางไม้มาทำพิธีนะ
ช่วงแรกเนี่ยอาการเหมือนจะดีขึ้น

แต่อย่างนี้ฮะไปมาอาการเหมือนดีแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ
แล้วพอจะเอาสร้อยท้าเวสวรรณมาคล้องที่คอนะฮะ
แล้วก็เปิดบทสวดไล่ผีของหมอปลาลูกก็กลัวอีก

กลัวยันอีกกลัวยันที่คุณพ่อน่ะศักดิ์มาอะไรแบบนี้

พ่อนี่เห็นไหมยันเนี่ยนะที่คุณพ่อศักดิ์เอาไว้

ตอนนี้ทางครอบครัวจิตใจไม่ดีแล้วนะ

หมอผีที่เขามาทำพิธีนายถวันทดแทนคนนี้ฮะ

ห้องเช่าที่ครอบครัวของน้องนัทไปอยู่ที่นั่น

เลยทำให้น้องนัทเนี่ยมีอาการแปลก
แล้วพอน้องนัทเนี่ยเป็นคนที่จิตอ่อน

อย่างวิญญาณพ่อปู่ฤษีอ้าวมีพ่อปู่ฤษีมาอีก

โอ้โหเรียกได้ว่าผัดกันเข้าสิ่งน้องนัทเลย
ลักษณะของน้องนัทตะกี้ไม่ค่อยเหมือนนางไม้
มันเหมือนคนแก่ใช่

นั่นแหละเป็นเพราะว่าไม่ยอมทำตามสัญญาณ

เออเรื่องของการเรียนดนตรีไทย
ไม่ยอมไปเรียนตามที่บอกเอาไว้

ก็คือทำพานแบบว่าขันห้าอะไรอย่างนี้

ต้องไปขอขมาพ่อปู่ฤษี

ขอเข้ามาพ่อปู่ฤษีที่โรงเรียนเลย

ครอบครัวของน้องนัทอาศัยอยู่นั้นไปถามเจ้าของห้องเช่าเลยจะได้รู้ว่า
ประวัติที่มาของห้องเช่าห้องนี้เป็นยังไง
นายสุชินเกรดน้อยเจ้าของห้องเช่าบอกว่าบ้านหลังนี้อายุประมาณสักสี่สิบกว่าปีแล้ว
ตั้งแต่อยู่กันมาไม่เคยเจอผีเลย

เออก็แปลกเหมือนกันอยู่พอครอบครัวนี้มาอยู่

มาแล้วแล้วก็บอกนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
หมอปลาไม่แน่ใจว่าเกิดจากวิญญาณหรือเด็กคิดไปเอง

จะลงพื้นที่ไปดูให้
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย

แต่สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะว่า
อาจจะต้องไปพบทางจิตแพทย์ด้วยเพิ่มเติม